ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาบริเวณตอนกลางประเทศไทย
ต้องเจอกับอากาศที่ร้อนอบอ้าว

มีทั้งฝุ่นละอองที่ทำให้หลายคนนั้นกังวลกัน

ที่สำคัญก่อนที่จะเจอเรื่องของอากาศเย็น

ดังนั้นใครจะจุดฟืนจุดไฟก็อาจจะต้องระวังกันหน่อย

นี่คือภาพลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นตอนนี้
สีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือการก่อตัวของกลุ่มฝนนะครับ
สีแดงคือศูนย์กลางของพายุสองลูก
สังเกตว่าขณะนี้พายุสองลูกนี้ยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในทะเลนะครับ
ซึ่งก็เคลื่อนตัวแบบนี้เป็นระยะเวลาติดต่อกันเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ
แน่นอนการที่เคลื่อนตัวในทะเลนานแบบนี้ก็จะทำให้มีการสะสมฝนนะครับ
สะสมความชื้นและที่สำคัญกำลังของพายุก็จะมีความแรงขึ้นด้วยนะครับ

ก็คือจะขึ้นฝั่งที่บริเวณทางทิศตะวันออกของประเทศอินเดียแล้วก็จะสลายไป
แน่นอนจุดที่จะได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้ก็คือบริเวณทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในบริเวณชายแดนที่ติดกับพม่า

กระแสลมตัวนี้จะช่วยหอบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลแล้วก็จากพายุลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า
ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้บริเวณดังกล่าวอาจจะต้องระวังเรื่องของกระแสลมที่แรงด้านบน
จึงทำให้มีลักษณะฝนฟ้าขนองบางจุดอาจจะมีลมแรงรวมไปถึงมีลูกเห็บตกได้นะครับ

ส่วนพายุอีกหนึ่งลูกก็จะส่งผลในช่วงวันที่สิบเอ็ดนะครับ
คือวันลอยกระทงนั่นเองใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างก็ต้องระวังกันหน่อย
แน่นอนครับจากอิทธิพลของพายุสองลูกนี้ทำให้คลื่นแรงที่สำคัญเกิดฝนฟ้าขนอง
พื้นที่สีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือจุดที่มีโอกาสเสี่ยงเจอฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วก็ลูกเห็บตกด้วยนะครับ
หลังจากเจอฝนแล้วภาคเหนือก็จะได้รับความเย็นเป็นจุดแรกนะครับ
หลังจากนั้นก็จะตามมาด้วยภาคอีสานต่อไป
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับ

ยังไงใครจะเดินทางท่องเที่ยวที่ไหนก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ